หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเออเวลาผ่านมานานแล้วไม่เป็นไรแล้วมั้ง

บางคนไม่ได้ใส่หน้ากากแล้วคุณผู้ชมคะชะล่าใจไม่ได้นะคะ
เพราะว่ามีผู้ชายคนนึงค่ะ
ที่เขาต้องเดินทางไปทำงานแล้วก็ผ่านจุดที่มีค่าฝุ่นละอองสูง
ล่าสุดปอดติดเชื้อเลยนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้ใส่หน้ากากค่ะ
ผู้ชายคนนี้ไอจนออกมาเป็นเลือดติดหน้ากากเลยค่ะ

เขาบอกว่ามันเริ่มตั้งแต่สิบสามมกราคมที่ผ่านมาค่ะ
อาการแรกเนี่ยคือมีเสมหะในคอจากนั้นก็เริ่มไอ
คือเสมหะในคอมันทำให้คันคอก็จะไอ
ไอเรื่อยจนกระทั่งไอหนักขึ้นไอหนักขึ้น
ชั่วโมงผ่านไปยังไม่หยุดไอ
หนักกว่านั้นคือเลือดออกทางจมูก
ร่างกายอ่อนเพลียหายใจเร็วกว่าปกติ
โอ้โหตกใจมากรีบไปหาหมอเลยค่ะไปโรงพยาบาลเลย
เอ็กซาเรย์ปอดไม่เจอสิ่งผิดปกติ
คาดว่าอาจจะในกระเพาะอาหารอาจจะมีเลือดออก
ก็เลยไปล้างท้องก็เจอเลือดอยู่ในกระเพาะอาหารจำนวนนึงค่ะ
เขาก็ไปรับการรักษาอย่างต่อเนื่องนะ

จนกระทั่งถูกส่งตัวไปรักษาโรงพยาบาลที่สอง
วันที่สิบหกมกราคมค่ะไปเอ็กซาเรย์ปอดอีกรอบหนึ่ง
ปรากฏว่าคราวนี้เจอก้อนเนื้ออะไรสักอย่าง
ประมาณหนึ่งถึงสองจุดอยู่ที่ปอดข้างขวาค่ะ

เย็นวันที่สิบหกที่เพิ่งไปเอ็กซาเรย์ปอดมาเนี่ย
อาการเขาก็หนักขึ้นไอเป็นเลือดมากกว่าทุกวัน

คือลักษณะเหมือนหอบหายใจคล้ายคนกำลังจะตาย
ระหว่างทางที่เขากำลังจะกลับบ้านเขาบอกอาการมันหนักมากไม่ไหวแล้ว
ไม่มั่นใจเลยว่าจะอยู่รอดจนถึงบ้านไหมเนี่ย
เลยเปลี่ยนจุดหมายปลายทางจากกลับบ้านไปโรงพยาบาลที่สามเลยค่ะ

หมอบอกว่าผู้ชายคนนี้ปอดข้างขวาติดเชื้ออย่างรุนแรง
และอาจจะทำให้ปอดตายได้ค่ะ
หมอเลยรีบฉีดยาฆ่าเชื้อให้และอาการเขาก็เริ่มดีขึ้นตามลำดับนะคะ
ผู้ชายคนนี้เขาทิ้งท้ายโพสต์ของเขาเอาไว้บอกว่า
สุดท้ายเขาไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ย
เพราะว่าทุกเช้าเขาก็ต้องเดินทางไปทำงาน
และต้องผ่านเขตที่มีการแจ้งเตือนฝุ่นสีแดงและสีส้มทุกวัน
เขาไม่เคยคิดใส่หน้ากากเพื่อป้องกันตัวเองเลย

คือเข้าใจว่าฝุ่นก็คือฝุ่นเราก็เจอฝุ่นทั่วไปอยู่แล้ว
ไม่เห็นไงก็คิดว่ามันไม่เป็นอะไรหรอก
เขาบอกเลยนะคะว่าหันมาดูแลตัวเองกันด้วยนะทุกคน
มันอันตรายจริงเพราะมันมาแบบไม่รู้ตัวเลย
ไต้หวันเขาแก้ปัญหาโดยให้ประชาชนใช้บริการรถไฟฟ้าฟรี
ให้คนลดใช้รถยนต์แล้วมันได้ผล ลดมลพิษได้แล้วคนก็ใช้รถไฟฟ้าเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ส่วนคุณสุดาบอกว่าแถวตำบลครองพระอุดมอำเภอลาดหลุมแก้วเนี่ยมีการเผาซังข้าวกันบ่อย
มันเป็นเขม่าวควันกระจายไปทั่วมันทำให้เกิดฝุ่นควันเยอะ
อยากให้ไปตรวจสอบหน่อยแถวราชหลุมแก้ว
ก็ลองไปดูด้วยส่วนของบ้านเราอะยังไม่ได้ให้ใช้รถไฟฟ้าฟรีแต่ว่ามีการปรับเลื่อนการขึ้นราคารถโดยสารสาธารณะรถเมล์รถขสมก เลื่อนไปสามเดือน เพื่อให้คนไปใช้บริการ
เพื่อจะได้ลดการใช้รถยนต์ส่วนบุคคลแต่จริงถ้าถ้าเราให้ใช้รถไฟฟ้าได้มันก็จะดีที่สุดเนาะเพราะว่ามันไม่ได้ผลิตควันเลย
แต่มันก็ไม่ครอบคลุมทุกพื้นที่ที่เราจะไป
ก็ต้องเจรจาแล้วก็ต้องมีการแก้ปัญหาให้มันรอบ